เสาร์นี้พบกับศึกกระชากเข็มขัดแชมป์

และวันอาทิตย์เพิ่มดีกรีความมัน
ลุ้นกันได้ยาวๆกับมวยไทยห้ายก
พบกับมวยคู่เอกเพชรสาเกตเกียรตินาวี
ปะทะคทาวุฒิสวชิระยิม
ท่านผู้ชมและแฟนมวยพันธุ์แท้ห้ามพลาด
วันเสาร์และวันอาทิตย์ สี่โมงเย็นเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง